คุณผู้ชมพาไปดูภัยสังคมมันเกิดขึ้นรูปแบบใหม่เรื่อยนะคะ
อาจจะเป็นรูปแบบเก่าแต่มารีโนเวท
สมัยค่ะคุณผู้ชมเป็นมนุษย์ป้าค่ะ
มนุษย์ป้าป้ามหาภัยที่สุดแล้วภัยก็เลยมาหาป้า

เนี่ยคุณผู้ชมไปหลอกเติมน้ำมันฟรีค่ะ
หลอกฟรีไม่ว่าเติมเต็มถังตังอยู่ครบ
ทำไมอยู่ครบไม่ใช่ครบสิได้ตังค์เพิ่มมาด้วย
คือหลอกให้เติมน้ำมันแล้วเดินไปที่หัวจ่าย
ไปชวนเด็กปั๊มมาคุยเด็กปั๊มก็คุยตีสนิทเลยนะ

ป้าบอกว่าอ้าวไม่ได้ตังทอนเลยอะทั้งที่ยังไม่จ่ายอะ

สุดท้ายเด็กปั๊มตกเป็นเหยื่อค่ะให้ตังทอนไปด้วยคุณ
โอ้โหป้าเก่งมากอะได้น้ำมันฟรีได้ตังค์ฟรีกลับบ้านอะ
ใช่แล้วพฤติกรรมพฤติการแบบนี้อย่างที่บอก
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถไปเติมแต่พฤติกรรมเหมือนเดิมเลยค่ะ
คุณผู้ชมคนร้ายเนี่ยโอ้คุณค่ะแล้ววิธีการของเขาก็แยบคายนะ
แต่งตัวให้ดูมีราศีสมฐานะฐานะดอนศักดิ์ของเขานะคะ
คือแต่งตัวดีเลยสวมสร้อยทองสวมแหวนกำไรข้อมือมาครบเลย
แต่ไม่แน่ใจว่าของจริงของปลอม เอาเมื่อสักครู่นี้พอได้เงินจากอ่า
น้องที่คิดเงินแล้วนะเอาเงินไปฟาดน้องเหมือนประมาณต่อว่าด้วย
นี่อย่างนี้ หยอกล้อต่อกระซิบกันอย่างนี้หรอ
เออเนี่ยคุณผู้ชมวิธีการของเขาคือ
ขับรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าโคโรนารุ่นรุ่นเก่าแล้วนะ
โดเรมอนสีเทาดำค่ะทะเบียนอะบอกกันหน่อยนะครับ
เผื่อใครเจอทะเบียนกไก่ททหารสามเจ็ดสี่แปดลบบุรี
มาจอดที่ตู้เติมน้ำมันจากนั้นผู้หญิงอายุสักประมาณ
เกือบเจ็ดสิบแล้วค่ะลงมาจากรถไปบอกน้องพนักงาน
ปั๊มน้ำมันบอกว่าค่ะเติมน้ำมันเบนซินเก้าหนึ่ง
จำนวน ร้อยยี่สิบ บาท แล้วเอาน้ำมันเครื่องหนึ่งลิตรด้วย
จากนั้นก็เดินไปที่ตู้เก็บเงินทำทีค่ะชวนน้องพนักงานเนี่ย
พนักงานปั๊มชวนคุยนู่นนี่นั่นสารพัด
ประหนึ่งว่าดุดญาติกันคุยกันเนี่ยจนน้องเนี่ยตายใจ
คุณผู้ชมงงดิแล้วน้องก็ลืมเอาจ่ายไม่จ่ายจ่ายหรือยัง
แต่ป้าเนี่ยจ่ายไม่จ่ายไม่รู้ว่าป้าทวงแล้ว
วงเงินทอนค่ะทวงเงินทอนจากเด็กปั๊มเด็กปั๊ม
ก็งงอะนะให้ไปตังค์ที่สุดแล้วป้าก็ไม่ได้จ่าย
สามารถบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนแบบนี้ค่ะล่าสุด
ผู้จัดการปั๊มที่อูทองสุพรรณบุรีเนี่ยนะคะ ไปแจ้งความ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดผู้หญิงคนนี้ใช้มุกเดิมค่ะ
คุณผู้ชมเข้าไปก่อเหตุที่ปั๊มน้ำมันเชลล
ริมถนนสายสุพรรณบุรีชัยนาศอีกครั้งหนึ่ง
ลักษณะเดิมเลยค่ะไปสอบถาม
ก็ทราบนะคะเด็กปั๊มเนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่า
จริงแล้วป้ามหาภัยคนนี้
ก็เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้
พฤติกรรมพฤติการคล้ายเดิมเลยค่ะเมื่อสองปีก่อน
คือเคยไปก่อเหตุที่ปั๊มนี้มาแล้วสองครั้ง
ตอนนั้นใช้รถกระบะคุณไม่ได้ใช้รถเก๋งนะ
ใช้รถกระบะเข้ามาก่อเหตุกล้องวงจรปิด
สองปีก่อนก็สามารถบันทึกภาพได้
คนร้ายครั้งนั้นได้เงินสดไปรวมกันสักประมาณ สองพัน บาท
ลักษณะเหมือนเดิมที่ทำปัจจุบันเลยค่ะ
คือจอดรถแล้วก็บอกให้เด็กปั๊มเติมน้ำมัน

จากนั้นก็เดินไปที่เคาน์เตอร์ที่เขาจ่ายเงิน

แล้วป้าแกก็ทำเหมือนเดิมอ้าวยังไม่ได้เงินทอนหนู
ก็ขอเงินทอนไปทั้งที่ป้ายังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะคะ
ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนเดิมค่ะเข้ามาก่อเหตุซ้ำเป็นครั้งที่๓
มากับคนขับรถเป็นผู้ชายเหมือนเดิมเลยนะ
แต่พนักงานเนี่ยเขาจำหน้าได้แล้ว
ป้าจะมามุกเดิมใช่ไหมมุกไม่เนียน
พอถูกขัดขวางป้าเนี่ยก็ไม่พอใจ
คือลักษณะคือเด็กปั๊มเหมือนไม่ให้เติมแล้วจำหน้าได้ไง
ป้าเองไม่พอใจตะโกนด่าเลยนะคะ
ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายด่าเสียหายหาย

ขับรถชนพนักงานปั๊มอะคุณ
โอ้โห ให้พนักงานปั๊มเนี่ยโดนชน
โดยการที่ให้คนขับรถชนพนักงานปั๊ม
แต่โชคดีมากไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบประวัติของคุณป้ามหาภัยรายนี้
พบว่าก่อเหตุลักษณะเดียวกันในพื้นที่อำเภอดอนเจดี
อู่ทองเดิมบางนางบวชอำเภอเมืองอำเภอบางปลาม้า
แล้วก็ไปก่อเหตุที่ร้านขายของชำด้วย
ที่อำเภอด่านช้างสุพรรณเกือบครบทั้งทุกอำเภอแล้วมั้งนะคะ
อกจากนั้นคนร้ายยังไปก่อเหตุในจังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว
ไปก่อเหตุที่สระบุรีด้วยอะพื้นที่ใกล้เคียงกวาดหมดเลยค่ะ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครเห็นใครรู้เบาะแสนะคะ
ก็สามารถแจ้งตำรวจได้เพิ่มเติมนะคะ

ใช่ ค่ะ ป้ามา หาภัยเดี๋ยวภัยก็มาหาป้าเองนะ